พาไปที่ลำปางไปแอวนรกนะเจ้านะคะ นรกจำลองคล้ายบ้านผีสิงค่ะ

เจ้าลงมาแล้วหรือข้ารอพวกเจ้าอยู่ เจ้าจงมา
ข้า เมื่อเข้ามาดูเมืองของข้าแล้วอย่าดูเพื่อความ
สนุกสนานเจ้าจงดู
ให้เกิดความคิดแล้วย้อนถาม
ใจตัวเองว่าได้ทำอะไรไว้บ้างฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดดื่มน้ำเมายาเสพติด
พี่ต้นเหมือนตอนที่พี่ไปป่ะ อะไรนะฮะ

ไปสวนสนุก เหมือนเหมือนไปสวนสนุก อ่า
คล้ายบ้านผีสิงนะแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาเป็นกุศโลบายนะคะอยากให้เห็นว่าการจำลองนรก
คุณลงมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคือลงไปหลายคนบอกว่าน่ากลัว

ใช่ค่ะลงไปเนี่ยมีเสียงคนพูดมีแสงมีสีคล้ายเลยอะนะคะ
คือเขาต้องการให้เห็นว่าถ้าเกิดคุณทำไม่ดีเนี่ยคุณจะตกนรกคุณจะเจอสิ่งเหล่านี้นะคะ
มีอะไรบ้างล่ะขโมยถ้าเกิดว่าพูดโกหกเนี่ยก็จะต้องมีการถูกหอกแหลมแทงปากนะ
พฤติกรรมประพฤติผิดในกามก็จะถูกหอกแทงนะคะแล้วก็ปีนต้นงิ้วนะคะ
นะคะแล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยของเมืองนรกเนี่ยอย่างที่เห็นไหม
ผมว่าหลอน ปกติจะมีเมืองสวรรค์เมืองนรกเนี่ยวัดหลายที่ก็จะมี หลอน
ใช่ค่ะแต่อันนี้หลอนมากฮะ อันนี้เห็นไหมพี่นี่หลอนจริงพี่เบิร์ตลองไปดู
พี่ต้องลองไป มันคืออะไรครับพี่ดูไม่ออกครับ เหรอคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเอาล่ะมันเป็นกุศโลบายดีจริงนะคือถ้าเกิดว่าคุณทำดี
คุณก็จะได้ขึ้นสวรรค์ซึ่งปุ้ยเคยไปมาแล้วนะฮะดี
ตัวเองไปสวรรค์ ทัวร์คุณลงนรกอะ นี่คุณผู้ชมทัวร์จำลองเมืองนรกนะคะ
อยู่ชั้นใต้ดินของวัดสันตินิคมสรรป่าศักดิ์ของจังหวัดลำปางนะคะ
แต่ก็มีป้ายเตือนนะตลอดระยะสองข้างทางนี่ป้ายเตือน
อ่านก่อนลงไปเที่ยวคนขวัญอ่อนโรคหัวใจห้ามลงไป
จริงเป็นคำเตือนจริงนะคะ นี่นี่นี่
อย่าพูดขนองปากเพื่อความสนุกด้วยนะ ใช่ ห้ามลงไปคนเดียว
คนที่เป็นโรคหัวใจห้ามลงไปห้ามพาเด็กเล็กต่ำกว่าหกปีลงไป
ข้อสุดท้ายคือถ้าท่านไม่มั่นใจว่ากลัวเนี่ย
อย่าลงไปถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเช่นช็อกหัวใจวายอย่างนี้
รับผิดชอบนะคะนี่มุมสูงของวัดสวยไหมคะ
แต่ด้านนอกสวยจังเลยสวยมากนี่คือให้เห็นข้างบนว่าเออ
มุมสูงเนี่ยเป็นยังไงคือวัดสวยค่ะเห็นไหม
กี่สีอะพี่ลองนับสิเจ็ดสี ข้างนอกน่าจะเป็นสวรรค์แล้วนะ
ใช่ข้างนอกน่าจะเป็นสวรรค์พอลงไปชั้นใต้ดินก็เป็นนรกนะคะ

สวยมากมีโอกาสจะแวะไปเที่ยวที่จังหวัดลำปาง

วัดสันตินิคมสรรป่าศักดิ์นะคะ
อืม นะฮะ